ต้องบอกว่าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่จริงนะคะ
ตอนนี้มาเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
หยิบจับธุรกิจอะไรก็ปังไปหมด
งวดล่าสุดที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าฝันเห็นเลขเด็ดงวดล่าสุดแบบสดร้อน
งานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐก็ไม่พลาด
สืบรู้มาว่าหรือนี่อาจจะเป็นเพราะเสียเชน
เขาสร้างเทวาลัยขนาดใหญ่ไว้ที่ออฟฟิศหรือเปล่า
ใช้พลังความเชื่อกราบไหว้
ธุรกิจที่เคยติดลบเมื่อปีหก๑
กลับฟื้นคืนมามีกำไรเป็นร้อยเป็นพันล้าน

แล้วมีเคล็ดลับในการไหว้ด้วยวิธีไหนไปฟังกันค่ะ
เป็นเรื่องความเชื่อเพราะว่าอย่างที่อย่างที่ทราบกันดีคือ
ช่วงที่ปีหกหนึ่งเนี่ยคนก็จะดราม่าเรื่องอาหารเสริมเยอะ
เราก็รู้สึกว่าเราโดนดูถูกโดนอะไรมาตลอด
แต่ว่าจริงเราทำถูกต้องด้วยความตั้งใจนะเลยบนเอาไว้
ว่าถ้าได้จริงเนี่ยจะแก้บนด้วยการสร้างเทวาลั
ให้แบบเหมือนได้ช่วยเหลือคนจริงยังไม่เสร็จเลย
แต่ที่เขามาไหว้กันคือองค์ที่ออฟฟิศ
ก็คือเป็นองค์ที่แบบว่าเป็นจุดกำเนิดความเชื่อของเราเองอะไรอย่างนี้
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มลื้อพื้น
แล้วก็เริ่มทำสัญญาในการปั้นองค์จริงประมาณ๑๖๘เซนติเมตร
คือจะบอกว่าไม่เชื่อเลยก็ดูทะแม่งทะแม่งเพราะว่าเราก็ไหว้มาตลอด
แล้วคือในมุมผมผมแค่รู้สึกว่า
เราไม่ได้ลำบากในการที่จะแบบเชื่อ
หรือว่าบนแล้วมันได้แล้วมันต้องแก้อะไรอย่างนี้
คือเราบนเราก็บนตามกำลังนะบนผลไม้ห้าอย่างเก้าชุด
บนน้ำแดงบนนมอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่มีเลย อันนี้แบบว่างูงูปลาปลาลองผิดลองถูกเอง
พอไหว้ปุ๊บเราก็ลองขอแบบนี้ลองไหว้แบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ
นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็นะทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากความขยันความคิดสร้างสรรค์ตัวเขาเองด้วย